คุณผู้ชมฮะให้ดูเหตุการณ์ประทึกนี้คุณ
คือเจ้าหน้าที่หน่วยปฏิบัติการ
หน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อย

ไล่ล่ารถขนยาเสพติดที่ฝ่าด่านตรวจคุณ
งานนี้เจ้าหน้าที่หอบเลยเหมือนกันนะฮะ

เจ้าหน้าที่ลงรถพยายามไปสกัดแล้วก็ยิงล้อ
ปรากฏว่ารถนั้นขับหลบหนีอีกเจ้าหน้าที่ขึ้นรถลงรถแบบนี้
ขับไล่ล่าตามจนกระทั่งสามารถจับกลุ่มตัวได้
คุณผู้ชมไปดูเหตุระทึกนี้กันนะครับ
เอาเลย

เร็วเร็วเร็ว

ไปขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ

เปลี่ยนแม็กเลยเปลี่ยนแม็กเลยเอาให้เต็มเอาให้เต็ม
เปลี่ยนแม็กเอาให้เต็มเอาให้เต็ม พี่ขึ้นรับเลยพี่

เฮ้ยหยุดหยุดนอนลง

เป็นไงล่ะคุณโอ้โหตามไล่ล่าระทึกเลย

นี่เป็นปฏิบัติการของหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อย
ตามลำน้ำโขงหรือว่านรขอ
แล้วก็เจ้าหน้าที่หน่วยอื่นอีกมากมายนะครับ

ก็ไล่ล่าจับกลุ่มขบวนการค้ายาเสพติด
ที่ขับรถหลบหนีด่านตรวจ
บริเวณเส้นทางนครพนมมุ่งหน้าเข้าสู่อำเภอธาตุพนม
นะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงห้าทุ่มของเมื่อคืนนี้
คนร้ายทั้งพยายามขับรถหลบหนี
เจ้าหน้าที่ต้องขับรถไล่ติดตาม
พยายามใช้อาวุธปืนยิงยางรถยนต์

สุดท้ายรถของคนร้ายเสียหลักชนขอบทาง
แต่คนขับคนร้ายไม่หยุดครับ

เจ้าหน้าที่จึงจู่โจมเข้าตรวจค้นจับกลุ่ม
เพื่อนร่วมขบวนการที่นั่งมาในรถได้อีกหนึ่งคน
แล้วก็ยาบ้าอีกหนึ่งกระสอบนะครับ
ต่อมาจึงควบคุมตัวมาสอบสวนที่
หน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อย
ตามลำน้ำโขงจังหวัดนครพนมนะครับ
ผู้ที่ขนยาเสพติดนี้ก็คือ
นายอัศดาวุฒิบุญช่วงอายุยี่สิบสี่ปี

ยึดของกลางยาบ้ามาได้ ห้าแสนสามหมื่นสามพันเก้าร้อยหกสิบห้า เม็ดนะครับ
และยังมียาไอซ์สามกิโลกรัม

โอ้โหหลายหน่วยงานกองร้อยเคลื่อนที่เร็วต่างอาณา

แล้วก็ทางด้านของกองบังคับการ
ควบคุมของกองกำลังสุรสักมนตรีนะครับ
งานสืบสวนของสพหลักศิลา

แล้วก็หน่วยที่ไล่ล่าเมื่อกี้ก็คือ
นรขหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อย
ตามลำน้ำโขงนอกจากนี้ยังมีพวก

ถือว่าเป็นการเปิดปฏิบัติการครั้งใหญ่เลยนะครับ

บอกว่าได้รับการว่าจ้าง ห้าหมื่น บาท

ไปยังจุดนัดหมายในพื้นที่มุกดาหาร
แล้วก็จะมีคนมาขับรถคันนี้

คุณดูเจ้าหน้าที่เต็มไปหมดหลายหน่วยจริงนะฮะ
เจ้าหน้าที่บอกว่าต้องเร่งสอบสวนขยายผล

พร้อมทั้งขยายผลถึงนายทุน

มีมูลค่าไม่ต่ำกว่าร้อยล้านบาทนะคุณ
คาดว่าจะลำเลียงส่งไปยังพื้นที่ภาคใต้
และในรอบสองเดือนในพื้นที่จังหวัดนครพนม
สามารถตรวจยึดยาบ้าล็อตใหญ่ทั้งหมด
รวมแล้วกว่า ห้า ล้านเมตรและกัญชากว่า ห้า ตันนะคุณ

มียาบ้ามียาไอซ์แล้วก็มีกัญชาด้วย
ใช่ก็ต้องชื่นชมเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานได้เต็ม ที่แบบนี้นะครับ ค่ะใช่ ค่ะ